เรื่องของการใช้งานของข้าวของต่าง

แต่ถ้าคุณเอาไปใช้ผิดประเภท
โอ้โหความผิดพลาดอันใหญ่หลวงมันก็จะเกิดขึ้นครับ

ก็เลยต้องไปเรียนมาใหม่

ลุ้นว่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง

เด็กน้อยปล่อยลอยไปลอยไปกลับไม่ได้ด้วยนะ
แต่จะบอกแบบนี้ว่ามันก็ผิดประเภทอยู่ดี
ถ้าจะไปร่องในแอ่งน้ำอะไรอย่างนี้ก็
เรือเถอะครับ สมดุลมันจะดีกว่า สมดุลดีกว่าเยอะแต่เล่นเอากะละมังมาใช้ ค่ะ ถูกค่ะ

ฉันคิดว่าเขาอาจจะอยากได้คอนเทนต์ว่าแบบ
สามารถใช้กระมังถ่ายรูปบนแบบทุ่งบัวได้
แต่ว่ามันก็จะมีไอบัวขนาดใหญ่ที่คนสามารถขึ้นไปได้
แต่คนจะขึ้นไปได้ก็ต้องอยู่ที่น้ำหนักด้วย
เขาจะบอกว่าบัวรับน้ำหนักได้ขนาดไหนเท่าไหร่ดิฉันเคยขึ้นไปยืน

ยังรอดอยู่ โอ้

รองเท้าจะเอาไปข้าง
ก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม